ทุกผู้ชมครับเช้ามืดวันนี้มีอุบัติเหตุนะฮะ
รถตู้โดยสารเนี่ยพุ่งไปชนท้ายรถบัสนะครับ
เป็นรถบัสทัศนศึกษานี่ฮะคันนี้นะฮะ
รถตู้ด้านหลังนี่ข้างหน้านี่ก็เละเลยครับ
มีผู้เสียชีวิตสี่ศพนะครับนี่ด้านท้ายรถบัสนะครับ
ที่ถูกชนเข้าไปนะครับ ส่วนคนเจ็บเนี่ยมีอีกสามนะฮะ
ที่เสียชีวิตทั้งหมดนี้อยู่ที่รถตู้นะครับ รถบัสเนี่ยเข้าตรงจุดบริเวณตรงนี้นะครับ
ล้อหลังด้านซ้ายนะครับพังเสียหายส่วนรถตู้ที่ชนท้ายเข้ามาเนี่ย
ด้านหน้าสภาพพังยับเยินหมดนะครับและในที่เกิดเหตุจะเห็นอุปกรณ์เครื่องดนตรีไทย
กระจัดกระจายอยู่เต็มรถแล้วก็เต็มพื้นที่ไปหมดนะครับเพราะว่าเป็นรถตู้วงดนตรีปี่พาทย์นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดนะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมือตัดทางแล้วก็นำตัวคนเจ็บ
แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตที่ติดอยู่ในรถออกมานะครับที่เกิดเหตุเสียชีวิตในรถเนี่ยสาม
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งนะครับ ที่เสียชีวิตรวมสี่คน
มีคนขับรถตู้ซึ่งเป็นเจ้าของวงปี่พาดด้วยนะครับชื่อนายวีรวัตรแดงศรี
อายุห้าสิบสองปีนะครับ ที่เหลือก็มีนายนัทพลแดงศรีนางนงนุษย์สายสุด
นายประจบอ่อนวงนะครับ คนเจ็บสามเนี่ย
จันหอมนายอภิชาติแก้วพันลึกนะครับ ส่วนคนขับรถบัส ชื่อนายธวัฒพงศ์นะครับ
บอกว่า ขับรถพาคณะครูจากโรงเรียนบ้านโซ่วิทยาคมที่หนองคายมาสี่สิบคน
จะไปทัศนศึกษาดูงานที่บางแสนชนบุรีมาถึงจุดเกิดเหตุ เมื่อเช้ามืดเป็นถนนสายนครนายกรังสิตระหว่างกมที่หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง
เป็นจุดยูเทิร์น จุดยูเทิร์นบ้านหนองบัวตาโต้ตะบนบ้านพร้าวอำเภอองครักษ์นะครับ
คนขับรถบัสบอกว่ากำลังจะกลับรถ แต่มันเลี้ยวไม่พ้น
ก็เลยให้แฟนสาวเนี่ยลงจากรถไปดูท้ายรถให้หน่อย
ปรากฏว่าอยู่อยู่มีรถตู้วิ่งเข้ามาชนนะฮะ
เป็นรถตู้ของคณะปีภาษนัทพลลูกพ่อแก่สิทธิ์ฤษีเนร
มากันทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนพุ่งชนท้ายรถบัสอย่างจัง
ก็ไม่มืดนะพี่เพราะว่าแฟนผมก็เป็นคนดูรถให้อยู่ ก็ไม่มีอะไรครับครับ
แต่พอเลี้ยวพ้นพอดีก็ได้ยินเสียงดัง แต่ตอนที่เราเลี้ยวเราคือเราไม่เห็นใช่ไหมพี่ ก็เห็นอยู่ว่าไม่มีรถก็คือกลับ
นะครับพี่ ใช่ใช่ครับ ก็คือแฟนผมเป็นคนลงไปดูให้ ข้างหลัง ครับ อืมคือเราไม่เห็นว่ามีรถ ครับ อืม ตอนที่เราลงมาดูผู้ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนั้นที่มากับรถตู้อะมีอาการเป็นไงบ้างครับพี่ตอนนั้น ก็ยังปกติ
นะพี่เพราะว่าเห็นข้างซ้ายพอดีผมก็โทรหาประกันพอดี ครับก็ไม่ได้ดูอะไรมากมาย ครับ เบื้องต้นคนในรถเรามีบาดเจ็บ
ไม่มีครับ น้องสาว
ของนายวิรวัตรเจ้าของวงนี้เขาก็รีบมาจุดเกิดเหตุฮะหลังจากทราบข่าวครับ
บอกว่าคนขับที่เสียชีวิตเป็นเจ้าของวงเนี่ยคือพี่ชายนะครับ แล้วใน
รถตู้ที่มาเจ็ดคนมีลูกชายของเธออยู่ด้วยนะครับชื่อธนพัฒน์จันหอม
ซึ่งตอนนี้ ยังบาดเจ็บอยู่นะครับลูกชายอายุสิบแปดมีหน้าที่ตีกลองตะโพน
พี่ชายเนี่ยเสียชีวิตนะครับภรรยาพี่ชายก็เจ็บอยู่ตอนนี้
และคนที่เสียชีวิตคาพวงมาลัยนี่คือเจ้าของวงแล้วก็เป็นคนขับ
แล้วก็เป็นญาติกับพี่ ใช่ ชื่อเล็ก ค่ะ เจ้าของวงใช่ไหม แกชื่ออะไรพี่เจ้าของวง ชื่อเล็กใช่ไหม คือเขาก็รับงานไปเรื่อยไปวิ่ง
ไปเล่นวงปี่พาทย์อะนะพี่ เป็นงานอะไรอะพี่ที่อยุธยา งานไหว้ครูใช่ไหม โดยเขา ใช่ค่ะ เล่นดนตรีไทย อันนี้น่าจะเป็นงานไหว้ครู ค่ะ
มากันประมาณเจ็ดคน ค่ะเจ็ดคน มากันเจ็ดคนเพราะลูกชายพี่อยู่โรงพยาบาลอยู่เขาไปส่งโรงพยาบาลแล้ว ครับ
เสียชีวิตไปสี่บาทเจ็บสามนะครับนี่เครื่องดนตรีของวงฮะวงปีภาษ
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่แยกที่
เกิดเหตุนะครับ ก็ยังมีชิ้นส่วนในพื้นที่กระจัดกระจายอยู่แล้วก็มี
ภาพนี้เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าทางครอบครัวเขาก็มาทำ
พิธีกันนะฮะ ชิ้นส่วนรถตู้เนี่ยยังมีอยู่นะครับ มีทูบมาปัก
เอาไว้เพื่อเชิญวิญญาณผู้เสียชีวิตนะครับ เราได้คุยกับป้าเหมียวป้า
ยวนี่ขายผลไม้อยู่ข้างทางฮะห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณร้อย
เมตรป้าเหมียวบอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยสองเดือนที่
ผ่านมาเนี่ยยิ่งบ่อยตั้งแต่มีการทำถนนเส้นสามศูนย์ห้ามี
รถเก๋งรถกระบะ ขับชนรถพ่วงที่กำลังกลับรถตรงเนี้ย
เสียชีวิตไปสองศพแล้วเป็นจุดกลับรถ นะฮะ ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็มีสองสองศพไปแล้วค่ะแล้วก็เมื่อมัน
มีบ่อยค่ะแต่ว่าไม่ไม่เกิด ไม่เกิดมีมีเกือบจะเกิดอุบัติ
เหตุนะคะแต่ไม่ไม่เกิดคือหยุดทันเมื่อคืนเนี่ยมันมี
รถวิ่งทั้งคืนนะคะมันเพิ่งจะเงียบตอนที่เกิดอุบัติ
เหตุนั่นแหละค่ะใช่ค่ะประมาณตีสี่ ตื่นมาได้ยินเสียงเสียง
รถวิ่งผ่านวิ่งผ่านไปอะค่ะวิวแล้วก็ตูมเลยค่ะออกมาดู
เลยค่ะ ก็รถข้างหน้าตรงคนคนขับอะค่ะ ยับหันหันเฉียง
ออกไปทางทางทางนู้นหน่อยหนึ่ง ก็เลย วิ่งเข้ามาเรียกแฟน
ให้ ออกมาดูมาเรียกรถให้ค่ะ นี่เป็นรถตู้ของวงปีพาด
ที่เสียชีวิตแล้วมีคนนึงนะครับที่ชื่อนางนงนุษย์สาย
สุดอายุห้าสิบสี่ที่เสียชีวิต วันนี้เราได้คุยกับน้องสาวของนางนงนุษย์นะครับ
บอกว่าพี่สาวเนี่ยเล่นดนตรีไทยเป็นอาชีพ
แล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะครับ
จากไปครั้งนี้ยังทำใจไม่ได้
เพราะว่าไม่ได้ล่ำลาอะไรกันเลย
ก่อนหน้านี้พี่สาวเคยบอกกับลูกสองคน
บอกว่าดูแลกันให้ดีนะ
เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปทำงานนะครับ
จะไปพระนครศรีธุยาแล้วก็ไปเชียงใหม่ด้วย
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาก็นู่นแหละจันทร์ที่ยี่สิบหกนะฮะ
สุดท้ายครับก็เสียชีวิตครับ
จันทร์ แต่ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยเพิ่งออกจากบ้านมาได้สัก หกกิโลมั้งหกเจ็ดกิโลแล้วก็ มาเกิดอุบัติเหตุก็ไม่มีโอกาสที่จะล่ำลาอะไรกันเลยเพราะเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำใจแบบว่า สั่งเสียกันอะ

นัทพลแดงศรียี่สิบที่เป็นลูกชายด้วยนะครับ
ตอนนี้ญาติญาติก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดนะฮะ ค่ะ